เรายังคงค้นหาเรื่องราวความรู้และความอร่อยของราเมนที่ร้านนารูโตะราเมนกันอยู่ค่ะ
ซึ่งก็ได้ทราบกันแล้วว่าแท้จริงเขาเป็นราเมนสไตล์ฮอกไกโด
น้ำซุปต้องมีความเข้มข้นมากกว่าราเมนเมืองอื่น
คนที่นั่นเลยต้องเติมความอบอุ่นในร่างกายด้วยการเพิ่มไขมันเข้าไปสักหน่อยค่ะ แต่สำหรับร้านนารูโตะราเมนนั้นก็ได้ต่อยอด
ซึ่งรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องของเราก็เป็นรายการทีวีรายการแรกที่จะได้ชิมเลยนะคะ
จะอร่อยและสนุกสนานแค่ไหนไปชมกันจ้
เอาละครับตอนนี้นะครับก็พร้อมที่จะชิมเมนูนะฮะ
เอาเมนูนี้ก่อนแล้วกันอันนี้เมนูนี้มีชื่อว่า

ส่วนผสมและขั้นตอนในการทำเมนู

ทำไมน้ำซุปมันถึงมีแบบความข้นแบบนี้

โครงไก่อ้าวภาษาไทยดีกว่า

ก็คืออย่างนี้ใส่ไปเคี่ยวใช้เวลานานไหม

แล้วก็เอามาปั่นใส่ เอ่อ หนังไก่แล้วก็มันฝรั่งค่ะ

อันนี้เป็นสูตรเฉพาะของทางร้านหรือเปล่าครับ ที่ญี่ปุ่นมีขายไหมไม่มีใครเป็นคนคิดเมนูนี้ ใช่ค่ะ ชาโจเจ้าของร้าน。

คิดเมนูนี้เลยนะครับผมอะเดี๋ยวลองชิมดูแล้วกันนะด้วยความเข้มข้น

น้ำซุปแบบนี้นะฮะ

อย่างไรบ้างนะครับผม กินได้ใช่ไหม โอเคครับ ได้ครับ สูตรไม่ได้นะ มันไม่ขึ้น มันเหนียว

พอทานเข้าไปมันก็ไม่ได้มีความเลี่ยนแบบนั้น

มันมีความเข้มแล้วก็มีความมันอยู่ในตัวด้วย

ภาษาไทย อ๋อสเกเมงคือลักษณะของ เส้นเย็นที่ทานกับซุปร้อนค่ะ

เทียม แค่นี้แหละ แค่นี้ แปลไทยเป็นไทย
ใส่ลงไปเคี่ยวนานไหม 何時間ぐらいかかりますか？

นะฮะนี่อะไรอะ อันนี้อะไรคะ ยามาวาซาบิครับ

เป็นวาซาบิชนิดหนึ่ง ยามาวาซาบิ ยามาสึวาซาบิ
เป็นวาซาบิที่มีเฉพาะที่ฮอกไกโดค่ะ
เป็นวาซาบิผสมกับโชยุ
อย่างนี้อันนี้ใส่ลงไปในนี้เหรอครับอันนี้ใส่ลงไปในนี้

ค่ะ

ของบริษัทญี่ปุ่นค่ะอยู่ที่ไทยค่ะ
ลวกเส้นราเมงยังไงให้มันเหนียวนุ่มนี้ต้องใช้เวลานานแค่ไหนในการลวก
何分くらいかかりますか？あのえー、よんぷん。

นาทีในการลวกนะเส้นนี้มีความนุ่มแล้วก็มีความเหนียวในตัวนะครับ
น้ำซุปนี่อันนี้น่าจะถูกปากคนไทยเพราะว่ามันมันหอม
รสชาติมันไม่ได้หนักไปทางไหนมากรสชาติเบาทานสบายเลย

ไม่แปลกใจทำไมถึงเป็นร้านดังนะครับแต่ยังมีอีกหนึ่งเมนูครับ

มาแล้วกับเมนูราเมงในตำนาน
กำลังโด่งดังในโลกโซเชียลนะครับผม
มากับเครื่องมือในการสไลเดอร์ของเส้นราเมงตรงนี้นะครับ

ถูกไหมแต่เราเพิ่มลูกเล่นของมันก็คือตัวนี้
ซึ่งจริงแล้วในประเทศญี่ปุ่นเองก็ทานแบบนี้ด้วย

ที่ญี่ปุ่นเขาทำเป็นอะไรเป็นอุปกรณ์นี่เขาเป็นพลาสติกอย่างนี้ไหมหรือว่าเป็นยังไง
く長いやつ。 อ๋อเขา บอกว่าเออเออเออเขาบอกว่าจะใช้ไม้ไผ่ค่ะไม้ไผ่ที่แบบยาวมากๆ で、 山、山とかにある。
คือคนหนึ่งอยู่ข้างบนคนหนึ่งอยู่ข้างล่าง

แล้วก็มีน้ำไหลอยู่ตลอดเวลา ใช่ค่ะ
แล้วก็สมมุติแฟนอ้าวกินนะกินนะหย่อนเส้นใหม่คนก็รอรับเงี้ยเหรอ อ๋อ ใช่

ซาโต้ อะไรอีก うん、以上。

แล้วกินกับเส้นราเมงแล้วตรงนี้ก็คือส่วนผสมคือมีอะไรบ้าง ไดกง

หัวไชเท้า หัวไชเท้านี่อะไร นี่ไดกงโอโรชินี่
หัวไชเท้า ผสมพริก หัวไชเท้าผสมพริกอะค่ะ ค่ะ

ขิงวาซาบิ วาซาบิ

โอโคโนมิเขาบอกว่าใส่อันที่ตัวเองชอบอะค่ะ

ไชเท้าใส่พริกเราก็ชอบ
วาซาบิต้นหอมงาขาวเราก็ชอบ ทุกอย่าง

ที่นิยมรับประทานกันในช่วงฤดูร้อนเช่นกัน
โดยต้นตำรับมาจากจังหวัดคาโกชิมะและมิยาซากิ
ซึ่งจุดเด่นของเมนูนี้คือสามารถรับประทานกันได้หลายคน
จะเป็นกลุ่มหรือครอบครัวก็ได้
และการเสิร์ฟเส้นโซเมงจะต้องให้ได้ขนาดพอดีคำ

บนลำไม้ไผ่ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ห้าถึงหก นิ้ว
ซึ่งเมื่อเส้นนะคะไหลผ่านทุกคนก็จะต้องรีบคีบขึ้นมา
แล้วจุ่มลงซื้อยุตามสูตรเฉพาะของแต่ละบ้าน
เรียกว่านอกจากจะอิ่มท้องและคลายร้อนแล้ว
ก็ยังได้ทำกิจกรรมสารสัมพันธ์กันอีกด้วย
ดังนั้นการรับประทานนากาชิโซเมงจึงเป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆเป็นพิเศษค่ะ
และสำหรับร้านนารูโตะราเมนที่นำเข้ารางสไลเดอร์ที่ใช้สำหรับทานเมนูนากาชิโซเมงเข้ามานั้น
เขาได้มีการปรับเปลี่ยนเส้นจากเส้นโซเมงมาเป็นเส้นราเมนที่มีขนาดใหญ่กว่านิดหน่อย
ดังนั้นชื่อเมนูของที่นี่จึงเป็นนากาชิราเมนนั่นเองค่ะ
วิธีการทานแล้วครับจะต้องทานยังไงเอ่ย
ออก
เค เขาบอกว่าให้เอาเส้นนะครับใส่เข้าไปข้างบนนี้
แล้วก็ปล่อยให้มันไหลลงมา แล้วก็คีบให้ทัน ค่ะ ค่ะ
ได้ไหม ได้นะครับผม ได้ครับ
แล้วก็มาจิ้มนี้ แล้วก็ทานมาซะ
ความสนุกสนานเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนทานแล้วเนอะที่เอาเส้นราเมงตัวนี้นะใส่ใน
เดอร์แล้วก็ปล่อยให้มันไหลลงมาแล้วก็ คีบให้ได้นี่ก็เป็นความสนุกสนานขั้นแรกแล้วใช่ไหมครับผมจากนั้นเนี่ยก็เอามาจิ้มตัวน้ำซุปหรือน้ำซอสตัวเนี้ยเพื่อทานเข้าไปสัมผัสแรกเราจะได้ความชุ่มฉ่ำของราเมงที่มีความเย็นจากน้ำในน้ำแข็งตรงนี้พอทานเข้าไปเนี่ยก็จะมีความหอมความหวานแล้วก็ความเค็มของโชยุแล้วก็ส่วนผสมที่อยู่ตรงนี้นะครับผมรวมกับ สิ่งที่เราชอบต่างๆก็จะเพิ่ม
ความเผ็ดความหอมเพิ่มมากขึ้นอันนี้ก็น่าเป็นเมนูที่คนไทยและคนญี่ปุ่นน่าจะชื่นชอบในการรับประทานตอนหน้าร้อนจริงๆเพราะมันรู้สึกทานแล้วมันชื่นใจเหมือนคนไทยเมนูคนไทยที่ทานหน้าร้อนก็เป็นข้าวแช่ อารมณ์คล้ายๆเดียวกันคือเอา ข้าวมาแช่ในน้ำแข็งอันนี้เอาเส้นแช่ในน้ำแข็งเหมือนกันอย่างนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ยสมมติจะมาทานทานได้กี่คน ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ อันนี้ถ้าเป็นเป็น

ร้านตั้งอยู่ที่ไหน อ่าร้านตั้งอยู่ระหว่างสุขุมวิทซอย ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบหก ค่ะ อยู่ข้างธนาคาร ยู โอ บี เลยค่ะ อ่า
ซึ่งเป็นซอยตันด้วย ใช่ไหมเปิดไปกี่โมงครับ ใช่ อ่าวันธรรมดาตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงตีสามค่ะ
หกโมงเย็นถึงตีสาม อ้าวแล้ววันศุกร์เสาร์อาทิตย์ล่ะ ค่ะ เสาร์อาทิตย์อ่าตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าถึงตีสามค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะมีค่ะ เสาร์อาทิตย์จะเปิดทั้งวันแต่วันธรรมดาหกโมงเย็นถึงตีสามเท่านั้น เองนะครับผมดึกๆมีคนมากินเหรอ
จะเป็นคนญี่ปุ่นเยอะค่ะแต่ช่วงนี้คนไทยจะเยอะกว่าไม่มีค่ะ ค่ะคนไทยเยอะนะมีวันหยุดไหมเนี่ยเปิดทุกวัน เปิดทุกวันเลยไม่มีวันหยุดเลยอ่าอะชักชวนคนไทยหรือคนญี่ปุ่นเนี่ยลองมาทานที่ร้าน หน่อยสิอืม อืม อืม タイ人の皆様、みんなで流しラーメン楽しんで。

แปลว่า แปลด้วย ว่า

โอเคสำคัญเรามีแค่เจ้าแรก

หรับใครที่ฟังเรื่องราวของเมนูราเมนสไตล์ฮอก

ที่จะมาตามรอยกันให้ได้คืนนี้เลย

โทรมาจองคิวก่อนจะดีที่สุดนะคะ
เพราะร้านนี้เนี่ยเขาคิวแน่นเวอร์

แต่กลับเป็นมิตรต่อกระเป๋าสตางค์มากๆเลยแหละค่ะ
ใหญ่ใจกลางเมืองแบบนี้ก็สนุกไปอีกแบบค่ะ

ได้มาเจอกับเรื่องราวของเมนูเส้นเด็ด
ในร้านเส้นขึ้นชื่อทั้งสามร้านในวันนี้
เชื่อว่าการเดินทางไปกับเล่าเส้น
จะทำให้ทุกคนสนุกอร่อยและ
ตัวอย่างที่สุด ส่วนสัปดาห์หน้าจะพาไปที่จังหวัดกาญจน
บุรีที่นั่นจะมีเมนูเส้นอะไรให้เราได้เรียนรู้กันบ้าง
ลืมติดตามกันให้ได้ในวันเสาร์หน้า เวลา สิบเอ็ดโมงตรงทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊าย